คุณผู้ชมคะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์นะคะ
มาดูเรื่องของความชื่นมื้นดูความสุขกันหน่อยนะคะ
ร็อกเกอร์ชื่อดังคุณเสกโรโซกับคุณการวิพากร
เมื่อวานนี้บรรยากาศชื่นมื้นมาก
ทั้งคู่จูงมือการเข้าประตูวิวา
หลังจากก่อนหน้านี้เซ็นใบหย่ามาแล้วสามรอบ โอ้โห
แล้วเมื่อวานเนี่ยคุณทั้งสองคนเนี่ยเขามีเซอร์ไพรส์กันไปเซอร์ไพรส์กันมา
แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าหลังจากนี้จะไม่มีการหย่ากันอีกต่อไปแล้ว
เออนะคะเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
คุณเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซกับภรรยาสาวนะคะ
คุณการวิพากรก็ถือเลิกดีควงแขนกันเข้าประตูวิวาเรียบง่ายอะค่ะ
ที่บ้านนันทวันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะสวยทีเดียวนะคะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวอันนี้เป็นช่วงในพิธีสงฆ์อะค่ะ
ก็มีพิธีขอขมาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนะคะ
ซึ่งมีคุณติ๊กชิโร่ รับหน้าที่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าบ่าว
ส่วนผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวเนี่ยนะคะก็คือคุณแม่ของเจ้าสาวที่เป็นผู้รับขอขมา
แล้วก็มีพิธีมอบแหวนแทนใจกันเนี่ยนะคะเป็นภาพที่เกิดขึ้น
แหวนที่ทั้งคู่สวมใส่กันเนี่ยเป็นแหวนเงินเกลี้ยง
ดีไซน์เรียบง่ายแล้วก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ
แหวนเพชรสามกระหลัดอีกวงอะค่ะที่คุณเสกโลโซ
มอบให้กับภรรยาแล้วก็สร้อยเพชรด้วย นะคะ

สร้อยแล้วก็จี้เลี่ยมทองในสามบาทให้กับสามี
เป็นบรรยากาศจุ๊บกันด้วยนะคะหอมแก้ม
เป็นบรรยากาศที่แบบคือเจ้าสาวเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะสวมชุดเจ้าสาวมานานแล้ว
หลังเสร็จพิธีทั้งคู่ก็เปิดใจกับสื่อมวลชนค่ะ
คุณเสกโลโซบอกว่าเนี่ยแต่งครั้งนี้เกิดขึ้นได้เนี่ย
เพราะว่าน้องเสือนะลูกชายเนี่ยเขาอยากจัดให้พ่อกับแม่
เพราะว่าทราบมาตลอดว่าพ่อกับแม่ใช้ชีวิตคู่กันมา ยี่สิบ ปี

ว่าก่อนหน้านี้หย่ากันมาสามครั้งแล้ว
ครั้งนี้ก็ถือเคล็ดนะคะว่าแต่งแล้วก็จะไม่หย่ากันอีก
ส่วนคุณการวิพากรก็บอกว่าดีใจค่ะ
ที่ได้สวมใส่ชุดเจ้าสาวตามที่หวังเอาไว้

ให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักแล้วก็ดูแลกันไป

อัลบั้มชุดแรกนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ย
คือประเทศไทยนี่ต้องต้องปิดบังเรื่องลูกเรื่องเมียเนี่ยนะฮะ
ก็เลย ก็เลยอยู่ไปเรื่อยกินข้าวกัน
ทั้งสองฝ่ายมากินข้าวกันนะครับตอนเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
สาเหตุก็คือไม่อยากบอกให้ใครรู้ว่าเรามีเมียแล้ว

คู่กันแล้วไม่แคล้วกันใช่ไหมคะ สงสัย

แต่งงานมาจดทะเบียนสามทีแล้วนะเนี่ย
ครั้งแรกก็เลิกไปหย่าไป
ครั้งที่สองก็หย่าไปครั้งที่สามคงไม่หย่าแล้ว
เพราะไม่มีเงินค่า ไม่มีอะไรจะหย่าแล้ว

อยู่ดีกลับมาจดทะเบียนสมรสได้ไง
ยังไม่พอจะได้แต่งงานอีกถือว่าโชคดีนะ
อืมเพราะว่า
ถือว่าเขาก็ทำให้เราก็คงเหมือนเดิมอะค่ะ
อยู่ไปจนตายไม่เลิกกันแล้วเนอะ
เห็นไหมคะเนี่ยเป็นคำมั่นสัญญาที่ทั้งคู่ให้ไว้กัน
อย่าเลิกเลยเนอะ

อันนี้เป็นบรรยากาศตอนงานช่วงค่ำอะค่ะ
เป็นพิธีฉลองวิวา

แล้วก็โชว์กันบนเวทีก็เป็นของขวัญแต่งงานให้กับเสกโลโซ
โดยน้องเสือเนี่ยนะคะลูกชายคนโตบอกว่าภูมิใจนะคะ
ที่ได้เป็นพ่องานจัดงานแต่งงานให้กับพ่อกับแม่

พ่อกับแม่ตีกันมาตลอด
ครับ ลูกชายก็น่ารัก
ยินดี ด้วยนะคะ แต่ว่าก็ หวังว่า ทุกอย่างจะ smooth นะครับ ค่ะยินดีด้วยอื

ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
และน้องเสือนี่ใช้คำนี้ถูกเลยนะ
โซ่ทองคล้องใจ ถูกต้อง